สนับสนุนโดยหน้ากากผ้าบลูแบร์ลดไวรัสมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใน สอง ชั่วโมง
ปกป้องคุณได้มากกว่า ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ตอนไปเยี่ยมทีหลังอะเนาะเดือนมิถุนาค่ะตอนนั้นคือไปเยี่ยมครั้งสุดท้าย
แล้วเขาก็พูดแปลกค่ะ แบบ ถ้าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ให้ถ่ายรูปเขาไว้นะค่ะก็คือตอนนั้นเขาก็มีแบบรอยช้ำที่หน้าด้วยอะค่ะ
ก็เลยถามเขาว่าเป็นอะไร เขาก็เลยแบบพูดอะไรมากไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ข้างในอะเนาะน่าจะมีอะค่ะ คือเขาเลยไม่กล้าพูดอะไรมากค่ะ
ตามร่างกายก็มีแบบรอยฟกช้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเขาอาจจะโดนทำร้าย
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมาเจอ สารหนูอะไรอย่างนี้ค่ะในกระเพาะ
ค่ะก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะมาช่วยช่วยตรงนี้ด้วยอะค่ะ
คืออยากได้ความเป็นธรรมที่สุดอะค่ะ ให้เขาตรวจสอบให้ทีว่า
ตอนที่ว่าเขาอยู่ข้างในตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทางญาติของผู้ตายเนี่ย
ยังคงร้องเรียนกับหน่วยงานโดยที่ต้นทางเนี่ยไปร้องเรียนอยู่ที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดนะคะ
แล้วก็คดีไม่คืบหน้าจนกระทั่งได้เชิญมาคือเป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยลองเชิญมาคุยกันอีกทีว่าตกลงแล้วมันติดขัดตรงไหนวันนี้ที่เราจัดรายการหัวข้อเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เราได้โทรหาผู้บัญชาการเรือนจำกลางเพชรบุรีนะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้จากนักข่าวเนี่ย
คือก็ยืนยันว่าใช่นะคะแต่ว่าพอโทรศัพท์ไปมีคนรับสายไม่ยืนยันว่าตัวเองใช่หรือไม่
แต่ว่าก็ยังไม่ทันได้บอกอะไรกันนะคะก็จะลองพยายามระหว่างรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตกลงหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยเป็นตัวผบไหมนะคะ
เพราะว่าคนที่รับสายบอกว่าประชุมอยู่แต่ยังไม่ได้ยืนยันไม่ทันได้ยืนยันกันว่าตกลงใช่ผบหรือเปล่า
เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์นะคะแต่ว่าเบื้องต้นค่ะเท่าที่ข่าวออกมาก็คือว่า
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะมีการตั้งกรรมการขึ้นมา เอ่อ
สอบสวนนะคะว่านักโทษชายคนนี้อะไร ทำให้มีสารกำจัดหนูในตัวเขา
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เขาจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมหรือไม่
เพราะว่าทางภรรยาผู้ตายก็อย่างที่เล่าตอนต้นรายการนะคะที่บอกว่า
ก่อนนั้นหนึ่งเดือนเนี่ยไปเยี่ยมแล้วก็เห็นร่องรอยต่างเพียงแต่ว่าไม่ทันได้คุยกันเพราะก็
ทราบดีว่านะคะว่าได้คุยกันเนี่ยก็อาจจะมีคนอื่นที่ได้รับรู้ด้วยว่าเขาบอกอะไรภรรยาเขา
ทีนี้ในส่วนของการการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพอมันพบสารเคมีตัวนี้ในร่างกายเนี่ย
มันก็เลยทำให้เรื่องนี้จบไม่ลง เพราะว่า สารตัวนี้เข้าไปอยู่ในร่างกายได้อย่างไร
แล้วสารตรงนี้เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้อย่างไรแล้วร่องรอยก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนตกลงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือไม่นะคะสามท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะท่านแรกอาจารย์ท่านนี้ต้องมาค่ะ
อาจารย์จะได้สองหมวกสองมุมเลยนะคะทั้งเรื่องสารเคมีต่างเรื่องทางการแพทย์กับอีกเรื่องคือร่องรอยต่างที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนะคะ
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชนะคะ อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ที่มสวนะคะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี

ชัดเจนครับว่ามันผิดปกติเพราะว่าโดยปกติมันไม่ควรมีนะครับ
มันจะเป็นสารเคมีที่มันจะได้จากสิ่ง
เอาอย่างนี้นะอาจารย์คือมันคือมันเพิ่งมีคดีที่บอกว่าโคเคนรักษาฟัน
ก็เลยจะถามอาจารย์ว่าสารกำจัดหนูที่เข้าไปอยู่ในร่างกาย
มันมาจากสิ่งอื่นแล้วไปทำปฏิกิริยาข้างในจนกลายเป็นสารตัวนี้ได้ไหม
ก็เอาตัวตัวสารเองนะครับจริงๆที่ออกไปเนี่ยสารกำจัดหนูเนี่ยมันคือซิงค์ฟอสไฟ
ตัวนี้เนี่ยก็มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับลักษณะมันเป็นผงสีดำ
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มันจะเข้าสู่ร่างกายเนี่ยโดยหลักคือคือการกินนะครับเพราะค่ะ
อย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ บางกรณีอาจจะมีได้บ้างอย่างเช่นเป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นผงเพราะเนื่องจากมันเป็นผงอาจจะมีการฟุ้งกระจายแล้วก็เข้าทางเดินหายใจแต่พบได้น้อยนะเพราะ หลักๆคือการกินนะครับมันไม่สามารถที่จะอยู่ๆมันเกิดขึ้นในร่างกายได้เอง นะครับหรือว่ามันเป็นการปนเปื้อนนะคอืม อืม ค่ะ รับในในสาร

จำตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ที่มันจะเป็นเหตุให้เราสงสัยคือเมื่อเดือนมิถุนายนเราไปเยี่ยมเขา เอามิถุนายนตอนไปเยี่ยมก่อนเล่าเหตุการณ์แบบละเอียดเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ ค่ะ ค่ะก็คือตอนนั้นอะ ไปก็คุยปกติค่ะแต่ว่าใบหน้าเขาอะมีรอยช้ำค่ะก็ถามว่าเป็นอะไร เขาก็บอกว่าแค่ล้ม ไม่ต้องถามมากอะไรแบบนี้ อืม อืม

ก็เหมือนอาการเขาก็ไม่ดีค่ะคุยได้แป๊บนึงเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาขอไปอ้วกก่อน ใช่ คือตอนนั้นก็สงสัยแล้วค่ะ อืม ตอนที่เราเห็นแผลที่หน้าเขาเนี่ยเราเห็นตรงตรงอื่นอีกไหมคะมือไม้ คออืม แล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราเพิ่มเติมใช่ไหม คะ ตอนนั้นคุณสภาวรคุยกับคุณชาตรีอยู่นานไหมคะ ก่อนที่เขาจะรู้สึกเค ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่เห็น ค่ะไม่ ได้บอก

จดหมายมาหาเรื่อยๆค่ะ อืมเจ็บขานี่คือเจ็บลักษณะแบบไหนคะ เอ่อคือนั้นตอนนั้นหมอก็ ยังบอกไม่ได้ค่ะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ขาทั้งสองข้างอะค่ะ เจ็บบริเวณไหนคะ อืม ขาทั้งสองข้าง ต้นขา ข้อต่อตรงหัวเข่าข้อเท้าหน้าแข้งยังไงค่ะ อันนั้นอันนั้นก็ไม่ได้ถามหมอชัดเจนนะคะคือ ค่ะหมอบอกแค่นั้นนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคืออันนี้เรียนไม่แน่ใจว่าเรียนเข้าใจตรง
ตรงอย่างที่ควรเป็นหรือเปล่านะคะอาจารย์ก็คือว่าคือตามปกติอย่างนี้นะคะถ้าเราฟังอย่างนี้เจ็บขามันมันไม่เยอะนะเวลาบอกเราเจ็บขาเจ็บขาแต่ไปโรงพยาบาลคือออกจากเรือนจำไปโรงพยาบาลนี่ต้องต้องไม่น้อยนะ เข้าใจถูกเรียนเข้าใจถูกป่ะอาจารย์ ครับก็เข้าใจถูกครับแต่บางกรณีอาจจะเป็นเรื่องของ การ

ว่าเขากำลังเครียดอยู่กังวลอยู่หรือว่ากลัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงก่อนหน้านั้นเขาก็แข็งแรงดีปกติเขาก็ร่าเริงอะค่ะคุยกับลูกเขาก็ยิ้มหัวเราะดีก็มีช่วงหลังๆอะค่ะ ใช่ อืม มิถุนายนนะคะเออพี่คุณพี่สายทองนี่ได้ไปเยี่ยม ด้วยด้วยด้วยกันกับน้องสาวหรือเปล่าคะ อ่า อ่า คือพี่สายทองนี่จะมาในลักษณะของการเมื่อเกิดเหตุแล้วก็ช่วยกันประสานงานหน่วยงานต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอะงั้นเดี๋ยวขอไปบ้างแต่ว่าไม่ ได้เข้าถึงตัว ใช่
คุณสุภาพรก่อนในในส่วนของลักษณะนี้เนี่ยตอนนั้นเราถึงกับกังวลไหมคะทั้งจากนิสัยสามีเราด้วยนะกับที่เราสังเกตเห็นในจดหมายและวันนั้นที่ที่ได้พบกันที่เดือนมิถุนายนนะคะเรารู้สึกกังวลไหมคะ กังวลค่ะแล้วเขาก็เขียนจดหมายมาบอกว่า ทางเรือนจำเขาไม่ให้เยี่ยมเดือนหนึ่งนะงดเยี่ยม ค่ะอันนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วติดใจ อืม

ก็คือว่าที่ทางเรือนจำส่งมาเนี่ยก็คือปั๊มหัวใจแล้วค่ะหายใจเองไม่ได้แล้ว อืม ทิ้งช่วงกี่สักกี่ชั่วโมงคะ เพราะว่าตอนตอนแรกออกมาแล้วใช่ไหมแล้วกลับไปแล้วเกิดอาการตอนเย็นของวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะคือทิ้งช่วงจากรอบแรกที่ไปโรงพยาบาลถึงกระทั่งมาโรงพยาบาลรอบสองเราพอรู้ไหม สักกี่ชั่วโมง อ่าแล้วญาติรู้กี่โมงคะวันที่สิบสี่กรกฎาคม ไม่รู้ไม่ทราบค่ะ อ่าก็คือรู้อีก

นอนนอนอยู่แบบนั้นได้อย่างเดียวค่ะไม่มีสติแล้วค่ะ คือ หมอก็หมอก็บอกว่าให้ญาติทำใจนะคือช่วงนั้นก็คือแบบช็อกไปเลยอะค่ะ อืม ค่ะ ตอนที่บอกให้ญาติทำใจเนี่ยบอกตั้งแต่ในโทรศัพท์หรือว่าตอนมาถึงโรง พยาบาล ตอนมา ถึงอะค่ะ เพราะว่าเขาแบบช่วยปั๊มหัวใจไปหลายทีแล้วอะค่ะ อืมคุณหมอเล่าสภาพตอนมาถึงโรงพยาบาลรอบตอนเย็นได้ไหมคะว่าคุณหมอเห็นอาการเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ตอนเย็นเลยตอนมาถึง
หมอก็ไม่ได้แจ้งค่ะมีแต่เขาบอกว่าถามว่า มีโรคประจำตัวไหมก็บอกไม่มีค่ะเขาแข็งแรงดีเขียนจดหมายมาเขายังบอกแข็งแรงดีไม่ต้องเป็นห่วงเขาอยู่เลยค่ะ คือแบบ เหมือนกับตอนนี้คนไข้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวอะไรเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าตอนมานะหมดสติมามาโรงพยาบาลแบบปั๊มหัวใจมา ปั๊มมาตั้งแต่ที่เรือนจำ หมดสติมาค่ะ ค่ะ เออมาถึงโรงพยาบาลก็

เวลาแล้วก็ปั๊มหัวใจมามีอย่างอื่นที่หมอบอกไหมว่ามาถึงสภาพไหนอีกคะ ไม่มีอะค่ะ แล้วหมอบอกเราว่ายังไงคะพอเราไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งว่าเขาเป็นอะไร หมอก็บอกได้แค่นั้นนะคะเขาไม่ได้บอกอะไรมากเลยบอกแค่ว่าเหมือนคนไข้มีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะทางญาติก็คือบอกไม่มีค่ะเพราะอยู่กันมานานก็ไม่มีโรคประจำตัวเขา อืม
แข็งแรงดีค่ะคือถ้าเขาเจ็บจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องเขียนจดหมายมาบอกอ่าทางฝั่งหนูกับลูกมั่งแบบ ส่งข่าวมั่งอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็แข็งแรง อืม อืม จนกระทั่งตอนสักกี่โมงคะที่ที่จากไปอะค่ะ อ่าตีสี่สี่สิบห้าค่ะ ซึ่งในระหว่างนั้นก็คือไม่ไม่มีการสื่อสารที่ทำได้ต่อกันเลย ใช่ไหม โทษนะคะคือมันจะมีลักษณะบางลักษณะเช่นแบบอาจจะไปจับมือหรือจับตัวให้รู้สึกคือเขาอาจจะไม่สามารถตอบโต้ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมี ไม่ ค่ะ
ตาได้บ้างหรืออะไรเนี่ยมันมีอาการแบบนั้นบ้างไหม ไม่ได้เลยค่ะ คือหมอก็บอกอย่างเดียวว่าถ้าทางญาติทำใจได้แล้วก็คือให้บอกทางโรงพยาบาลนะคะคือเขาก็จะซักสายออก อ๋อก็คือจริงๆคือ ขอโทษนะคะใช้คำคุณหมอคือใช้คำแบบนี้ว่าคือจริงๆคือถอดเครื่องช่วยหายใจก็คือไปเลย คือเท่ากับว่าจริงๆเขาไปแล้วอย่างนี้หรือเปล่าคะภาษาทางการแพทย์ ใช่ครับ จริงๆคือที่หัวใจเต้นอยู่ก็เต้นด้วยตัวยาที่กระตุ้นอยู่ครับเพราะใน

ที่จะรักษาในตัวต้นเหตุของตัวสาเหตุของโรคนะฮะแล้วก็จะ ทำให้มีชีวิตที่กลับมาเป็นปกติได้แต่ในกรณีนี้นะครับมีการปั๊มหลายครั้งนั่นแสดงว่าแสดงให้เห็นว่าการปั๊มเนี่ยหัวใจแล้วก็การให้ยาเนี่ยมันกระตุ้นหัวใจขึ้นมาแต่ว่า มันก็ยังกลับไปเป็นอีกนะครับซ้ำหลายครั้งนั่นแสดงว่าตัวโรค่ะ ค

ว่าสาเหตุการตายคืออะไรคะ ภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะแต่หัวใจวายเฉียบพลัน ค่ะ ค่ะ หัวใจวายเฉียบพลันใช้ คำนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาก็จะเป็นคุณสายทองที่จะช่วยกับคุณสุภาพรเล่าได้แล้วล่ะว่าหลังจากนั้นเนี่ยไปสะดุดตรงไหนไปเอะใจตรงไหนที่ทำให้มีการ
ข้อมูลที่ให้กับทางโปรดิวเซอร์รายการก็คือว่าเบื้องต้นผู้ถ้ามีอันไหนเดี๋ยวเราแย้งกันนะคะ
เบื้องต้นผู้ต้องขังมีอาการป่วยอยู่ก่อนแล้วนะคะก็คือบวมที่เท้า
แล้วก็พบแพทย์อย่างต่อเนื่องหลังจากผู้ต้องขังเสียชีวิตก็มีการตั้งกรรมการ
สอบสวนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
แล้วก็มีการเรียกผู้ดูแลผู้ต้องขัง ผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบนะคะ
แต่ยังไม่ได้มีการติดต่อมาที่ทางญาติแล้วก็ในส่วนของเรือนจำก็พยายามหาข้อเท็จจริงอยู่ตอนนี้
มีหนังสือเรียกจากตำรวจให้เจ้าหน้าที่ไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
คือเท่ากับว่าตอนนี้คนที่เป็นคนเดินเรื่องให้ก็คือโรงพักถูกไหมคะ
แล้วก็ทางเรือนจำไม่ได้มีติดต่อกับทางครอบครัวเลยใช่ไหมคะ

จริงแล้วเราเคยไปที่เรือนจำเพื่อขอพบผู้คุมหัวหน้าผู้คุมเจ้าหน้าที่ใดก็แล้วแต่เลยนะ
กระทั่งผู้บัญชาการเรือนจำบ้างไหมคะ

ก็ด้วยความที่ไม่รู้อะค่ะก็คืออยากให้ตำรวจช่วยติดตามให้ค่ะ
แล้วคุณพี่ล่ะคะคุณพี่สายทองตอนนั้นกะว่าจะยังไงกันแน่ไปตามที่เรือนจำหรือว่าแจ้งความแล้วให้ตำรวจเป็นคนทำให้คะ
ก็จะให้ตำรวจเพราะว่าตำรวจเขาเป็นคนดำเนินเรื่องใช่ไหมคะให้ให้เขาติดตามให้อะ
ค่ะแล้วตอนที่ไปแจ้งความนี่พอตำรวจรับแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ ไปแจ้งความเดือนกรกฎา
ใช่ค่ะเขาไปแจ้งวันนั้นเลยพี่วันที่สิบห้าอ่าก็คือโทษนะคะก็คือแจ้งผู้ผู้เสียชีวิตใช่ใช่ไหมคะ
ทีนี้เขารู้ตำรวจเขารู้ไหมว่ามันมีความผิดปกติหรือสิ่งที่เราสงสัยตำรวจรู้ไหมคะ
ตำรวจเขาเขาไม่รู้อะพี่แต่เขาจะถามว่าญาติติดใจไหมอะไรแบบนี้

เราว่าเราก็ติดใจเพราะว่าน้องเขาแข็งแรงไงเขาไม่มีโรคประจำตัวอะไร

ค่ะเขาขอให้พิสูจน์ให้ละเอียดเลยค่ะ
คือให้ส่งไปทาง ให้ส่งไปชนะสูตรให้ละเอียดเลยค่ะ
ว่าอะไรที่ตรวจได้ก็คืออยากให้ตรวจให้หมดเลยค่ะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าส่งจากโทษค่ะมีมีเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีนะอ่าก็คือส่งจากทางโรงพยาบาลที่รักษาไปที่
คือส่งส่งไปตรวจที่สิริราชใช่ไหมคะ
ตอนที่เราขอส่งไปตรวจเนี่ยจริงจริงแล้วทางโรงพยาบาลนี้เนี่ย
เขาทำชนะสูตรได้อยู่แล้วไหมคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เขาดำเนินการให้นะ อ่าตอนนั้นเราแจ้งเขาว่าเราสงสัยอะไรยังไงคะ ใช่ค่ะ
คือตอนแรกก็สงสัยค่ะเพราะว่าเขาก็มีรอยช้ำที่ตัวที่ขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ทางโรงพยาบาลก็คือบอกว่าอาการเขาเป็นแบบนี้
ก็เลยแบบทางญาติก็คือติดใจคืออยากอยากรู้ให้มันมากกว่านี้ค่ะ
ว่าเขาเป็นอะไรตายกันแน่ใช่ค่ะ
ก็เลยขอให้ส่งไป อ่าให้ทางโรงพยาบาลเนี่ย
คือส่งไปให้ทางศรีราชตรวจสอบให้นะคะ
ในขณะที่เราก็ไปแจ้งตายให้กับผู้ตายใช่ไหมคะ
ทีนี้อาจารย์ขอนิดนึงนะคะเพราะว่าเอกสารที่มันออกมามันมี
มันมีเขียนภาษาแพทย์เขาเรียกอะไรอาจารย์ก็คือระบุเลยว่าเป็นสารกำจัดหนู
ครับ หรือหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไร
ปฏิกิริยากับร่างกายว่าเป็นสารกำจัดหนูคะ ครับคือ
เดี๋ยวนิดนึงนะครับเข้าใจว่าน่าจะส่งไปผลส่งเฉพาะผล เลือดไปที่
ศรีราชไปตรวจแล้วกลับมาใช่ไหมฮะไม่ได้ส่งตัวศพไปด้วย
ตัวศพไม่ได้ส่งค่ะแต่คือเห็นเขาพาอะไรด้วย
นี่ก็คือผลเนี่ยที่กลับมาเนี่ยมันระบุว่ามีการตรวจพบ
ตามเอกสารนะครับที่บอกว่าตรวจพบสารฟอสฟีนเนี่ย
คือจริงสารตัวนี้มันเป็นแก๊สนะครับ
เกิดขึ้นจากการที่มีการกินนะครับ
คือผ่านทางเดินอาหารเนี่ยนะครับเข้าไป
ก็คือจากสารกำจัดหนูที่เรียกว่าซิงค์ฟอสไฟเนี่ยนะฮะ

พอเข้าไปในร่างกายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ
สารนี้มันเป็นผงละเอียดสีดำๆเทาๆนะครับ
พอเข้าไปร่างกายมันจะไปทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหาร
ก็เลยเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาเรียกว่าแก๊สฟอสฟีน
ก็คือที่ระบุอยู่ในเอกสารนะครับว่าพบแก๊สฟอสฟีน
เพราะมันก็บอกได้ว่าที่มาของมันก็คือ
เป็นซิงฟอสไฟก็คือสารกำจัดหนูนี่แหละครับ

ตามตามที่อาการที่ภรรยาเล่าเนี่ยคือที่มีน้ำออกจากปาก
มีเลือดออกจากจมูกพี่สรุปถูกนะคะ
มันมีผลมาจากสารตัวนี้ไหมอาจารย์หรือไม่เกี่ยวคะ
คือคือจริงๆผมเล่าภาพของของสารตัวนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอาการ
คือถ้าเป็นสารตัวนี้นะครับตัวซิงค์ฟอสไฟเนี่ยก็คือสารกำจัดหนูเนี่ย

ตัวนี้ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในตัวส่วนผสม
เพราะมันเป็นสารอันตรายที่เขาต้องมีการควบคุม
ก็จะมีการผสมสารบางอย่างเข้าไปที่ทำให้เกิดการอาเจียน
เพราะฉะนั้นคนที่กินเข้าไปจะต้องอาเจียน
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักก็คือคนที่กินโดยไม่ตั้งใจเนี่ย
เราจะไปตรวจพบว่าเขามีลักษณะของการอาเจียน
ในกรณีพอเข้าไปในร่างกาย
มันก็จะทำให้เกิดอย่างที่ที่กล่าวไปแล้วนะครับทำให้เกิดแก๊สพวกนี้แก๊ส
พวกนี้แก๊สฟอสฟีนเนี่ยมันจะมีผลต่ออวัยวะ
ที่มีการต้องใช้ออกซิเจนสูง
อย่างเช่นสมองหัวใจปอดนะฮะตับหรือไต

เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นผลกับเรื่องปอด
มันจะทำให้ปอดบวมปอดบวมน้ำมากอาการหอบก็จะมา
นะครับก็จะมีลักษณะของการหายใจไม่ออกหอบเหนื่อย
เหมือนคนเป็นโรคปอดบวมอย่างนั้นนะฮะ
มีผลต่อหัวใจหัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะ
นะครับแล้วก็อาจทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
นะครับในกรณีแบบนี้หลังจากรับประทานไปโดยทั่วไปนะครับ
ก็จะเริ่มมีอาการตั้งแต่สักสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็เริ่มมีอาการ

ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับ ระยะเวลาเนี่ยของการเสียชีวิตขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
แต่โดยส่วนใหญ่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง
ที่พบว่ามีการเสียชีวิตเยอะนะครับ
แต่นั่นคือหมายความว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่า
ตัวสารตัวนี้นะฮะว่าถ้ามันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
แต่ยังไม่ได้ระบุนะครับเพราะว่าอันนี้ยังสรุปไม่ได้
เพราะว่าในการจะไปสรุปในทางพิษวิทยาเนี่ย
บอกว่าสารตัวนี้เนี่ยเป็นเหตุการเสียชีวิตหรือไม่เนี่ย

ตรวจอันที่หนึ่งเลยที่สำคัญก็คือต้องตรวจปริมาณ
ของสารพิษว่ามันในร่างกายมีปริมาณมากน้อยแค่ไหน

แต่แน่นอน ในเรื่องของอาการแสดงต่างๆพวกนี้ อืมค่ะ
มันก็มีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ

อาจจะมีคนมีอาการแบบนี้มาตรวจพบแบบนี้
ก็น่าจะได้รับสารอะไรผิดปกติมา
ก็อาจจะมีการตรวจในน้ำในกระเพาะอาหารอะไรขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เป็นภาพรวมของตัวสาร
คือคือตอนที่เสียชีวิตเนี่ยสาเหตุการตายเนี่ยเขียนว่าหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
คือมันไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตเดี๋ยวไม่แน่ใจเขาใช้คำยังไง
แต่ไม่ได้พยายามไม่ได้มีการบอกว่าเสียชีวิตจากสารเคมีในร่างกายใด

ซึ่งอาจารย์เดี๋ยวขอแถมอีกนิดนึง

กับสารหนูที่เราพูดกันสั้นรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ย
มันมันออกฤทธิ์เหมือนกันเลยไหมคะ

ถ้าเป็นสารหนูเนี่ยเขาเรียกเป็นอาสนิก
แต่มันก็จะมีสีสีสันนะครับเพราะฉะนั้นก็อีกแบบหนึ่ง
พวกสารหนูเนี่ยก็จะเคยได้ยินข่าวที่มีการเอาไปแอบให้
นะครับแล้วก็เป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องอะไรเงี้ย

แต่สารตัวนี้เนี่ยค่อนข้างยากกว่าเนื่องจากสารตัวนี้นี่
มันเป็นผงดำเลยฮะแล้วมันไม่ไม่ละลายน้ำ
ใส่ไปน้ำนี่มันจะเห็นเป็นแก๊ส
คือแก๊สมันไม่มีไม่มีสีอะไรนะฮะ
แต่มันจะมีกลิ่นกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นแบบปลาเน่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโอกาสเนี่ยของคนโดยทั่วไปนะฮะที่
ที่จะเอาไปใช้ในการที่จะไปจัดการวางยาใคร

อาจารย์หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้ชี้โพรงนะคะ
แต่ขอเป็นความรู้คือถ้าจะถูกใช้เนี่ย
ถูกใช้เพื่อการทำร้ายคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสารหนู

คำว่าเจอตัวนั้นมากกว่าตัวนี้ไม่ค่อยเจอ

เจอเจอเพราะมันหาง่าย

คุมทั้งคู่ครับแต่ว่าในกรณีเราสามารถไปซื้อ
ตามนะครับที่ต่างที่จะมาใช้ในการกำจัดหนู

สมมุติว่านะคะถ้าสารสองตัวนี้ถูกปนเปื้อน
ไม่ว่าจะเป็นในน้ำซึ่งอาจจะเป็นน้ำเปล่า
หรือน้ำมีสีน้ำลักษณะอื่น
หมายถึงเครื่องดื่มนะหรืออาหารก็แล้วแต่เนี่ย
ตัวไหนที่อยู่ในของกินแล้วสังเกตเห็นได้ว่ามีของแปลกปลอมคะ

คือตัวที่ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยว่าตัวตัวฟอสฟีนเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นซิงค์ฟอสไฟเนี่ยมันเป็นผงสีดำ
เพราะฉะนั้นผงสีดำแล้วมันไม่ละลายน้ำพอไม่ละลายน้ำถ้าใส่ในแก้วน้ำลงไป
มันก็จะเห็นเป็นตะกอน ก็เห็นอย่างน้อยก็คือเห็นตะกอน
แล้วมันมีมันมีทำปฏิกิริยามันก็จะมีกลิ่นด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นการจะไปปนเปื้อนอะไรต่างเนี่ยก็ค่อนข้างยาก
จริงมันก็เป็นคุณสมบัติอันหนึ่งครับที่เขาพยายามทำเพื่อว่าป้องกันการที่
คนจะเอาสารพิษเข้าสู่ร่างกายโดยไม่ตั้งใจ
หลังจากที่เราบอกโรงพยาบาลที่เพชรบุรีไปนานไหมคะ
กว่าที่ผลจะออกมาแล้วพบสารตัวนี้ค่ะ

ทีนี้ในระหว่างเดือนกว่าก็ไม่ได้เบาะแสใดเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะมีแต่ทางอ่าทางญาติติดต่อไปว่าถ้าได้
ผลส่งกลับมาแล้วค่ะก็คือให้ติดต่อทางญาติด้วย
ทีนี้พอผลมาแล้วเนี่ยนะคะใครเป็นคนบอกทางทั้งคุณพี่
คือไปเอาผลเนี่ยค่ะจากทางที่ตำรวจใช่ค่ะ
แล้วก็มันเป็นใบภาษาอังกฤษเนอะข้างหลังก็ไม่เข้าใจ
ว่า ที่เขาส่งมาเนี่ยผลส่งมาว่ายังไงมั่งอะค่ะ
ให้โรงพยาบาลที่เพชรใช่ไหมคะคือเขาส่งกลับจากศรีราชมาที่เพชรแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ตัวตัวนี้เนี่ย
คือในวงการการแพทย์ก็คือรู้เลยว่าผิดปกติแน่
ที่โรงพยาบาลบอกไหมว่าพี่มันมีตัวนี้นะมันมันไม่น่าจะอยู่ในตัวได้สิ
เขาบอกเราไหมอย่างนี้ไหมคะบอกค่ะ
แล้วเราได้ไปแจ้งความเพิ่มไหมคะคุณพี่ก็คือวันนั้นก็คืออ่าโทรโทรไป
ถามทางตำรวจนะคะว่าเนี่ยผลผลออกมาแล้วนะคะว่า พบสารตัวนี้พี่จะช่วยดำเนินเรื่องให้หนูอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าก็ลองไปถามหมอดูว่าสารตัวนี้มันทำให้เสียชีวิตได้ไหม
อ่างั้นเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาได้สั้นนะคะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวดูเวลานะคะถ้าต่อสายตำรวจพื้นที่ได้เข้าสาย
แต่เวลาน้อยเราอาจจะตัดสินใจที่ไม่ได้เข้าสายก็ได้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างโฆษณานะคะ

บอกว่าก็ทำหนังสือเรียกทางเจ้าที่เรือนจำไปนะคะ เดี๋ยวก็รอมาว่าจะมีการสอบกัน
แล้วทางทีมงานเนี่ยก็ถามถึงกล้องวงจรปิดหรือว่าหลักฐานอื่นอื่นเอ่อ
ดิฉันไม่แน่ใจจะใช้ว่า คือ คือไม่ได้คำตอบอะค่ะ
ว่าตกลงกล้องวงจรปิดได้เรียกมาหรือว่าไปเก็บมาแล้วหรือเปล่านะคะทีนี้เหลือเวลาค่อนข้างน้อย
เอาอย่างนี้ค่ะเรียนถามที่ตัวคุณสายทองก่อน เราเป็นคนช่วยน้องเดินเดินเรื่องเนี่ยนะคะ
เอ่อทางตำรวจไม่ได้โทรมาบอกความคืบหน้าอะไรเราใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ไปแจ้งความไว้ตอนกรกฎาจนตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไร
และแน่นอนทางเรือนจำคงไม่ได้ติดต่อมาเพราะผบก็บอกไม่ได้ติดต่อนะคะ
ทางโรงพยาบาลถือว่าจบแล้วใช่ไหมคะเขาตรวจให้เขาให้เอกสารแล้ว
ทีนี้เราไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดไว้ ถูกต้องไหมคะ
ดำรงธรรมบอกว่าให้เราไปทำอะไรต่อหรือว่าให้ทำยังไงคะ
เขาบอกว่าถ้าเรานั่นเขาบอกว่าให้ให้รอก่อน อืม เดี๋ยวเขาถ้าว่าถ้าได้เรื่องไงเขาก็จะโทรมาหา
ดำรงธรรมจะตามตำรวจโรงพักในพื้นที่ให้จะตามเรือนจำให้หรือว่า
หรือว่าศูนย์ดำรงธรรมจะทำอะไรคะเขาบอกเราไหมเขาก็ไม่ได้บอกอะอ่า
เขา เขาไม่ได้บอกอะไรเขาบอก ใช่ใช่ แต่ให้ไปเขียนเรื่องไว้ใช่ไหม
เหมือนแจ้งไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณสุภาพรคุณสุภาพรต้องการคำตอบ
เรื่องไหนบ้างเอาแค่ไหนคะกรอบเรื่องนี้ ก็คือสารสารหนูตัวเนี้ยค่ะ
มันเข้าไปอยู่ในกระเพาะได้ไงใช่อืมคือตรงที่รอยบาดแผลอะ
คืออันนั้นน่ะญาติไม่ได้ติดใจแล้วคือติดใจตรงสารหนูเนี่ยค่ะอืม
เข้าไปอยู่ในกระเพาะได้ไงใช่ในข่าวทำไมถึงมีการพูดบอกว่าเหมือนคล้ายคล้ายกับผู้ตายเคยสั่งเสียกับทางคุณสุภาพร
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ที่ว่าไปเยี่ยมเดือนมิถุนาค่ะอ่าก็คือถ้าเป็นอะไรอะ
ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยให้ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้พูดกันตอนไปเยี่ยมใช่ไหมหรือว่าอยู่ในจดหมายคะ เราได้ถามเขาไหมว่าทำไมมีเรื่องอะไร พูดค่ะ
ก็ถามอะค่ะเขาก็บอกเหมือนเดิมค่ะว่าไม่ต้องถามอะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์ค่ะจริงเวลาหมดแล้วแต่ขออีกหน่อยหนึ่งตกลงสารตัวนี้ถ้าอยู่ในร่างกายถือว่าผิดปกติถูกไหมคะ
ปกติครับเพียงแต่ว่าในประเด็นก็คืออยากจะให้ตอนนี้เหมือนที่อยากจะได้ความจริงเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างนะครับว่า
ตกลงเนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะครับจากการปนเปื้อนหรือไม่หรือเกิดจากการที่เขากินเข้าไปเอง
จะมีใครที่เอามาใส่ให้เขากินพวกนี้ต้องรอเรื่องของการพิสูจน์นะครับ
แล้วก็เรื่องของปริมาณว่าจะมากเพียงพอนะครับที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตด้วยหรือไม่
พวกนี้ผมคิดว่ามันรอการพิสูจน์อยู่นะครับก็ต้องหวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมต่อเนื่องแหละครับ
ที่จะต้องมาดำเนินการเรื่องนี้ ต้องต้องมากแค่ไหนถึงจะทำให้คนเสียชีวิตได้คะ
คือโดยปกติถ้าถ้าตามข้อมูลนะครับอาจจะต้องกินถึงระดับร้อยถึงร้อยหรือสองร้อยมิลลิกรัมนะครับ
ซึ่งเทียบเป็นช้อน โอ้ เยอะนะอาจารย์ ก็หนึ่งขีดผมอาจ จะ อ่าร้อยถึงสองร้อยมิลลิกรัม
เพราะมันเป็นผงนี่ใช่ไหมคะ อ่าเข้าใจ แต่แต่แล้วแต่นะครับ
รายงานเพราะมันยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนทั้งหมดแต่ต้องกินในปริมาณมากระดับหนึ่งเลยครับ
ค่ะทีนี้ขอขอสุดท้ายจริงคือว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยคือ เรามั่นใจแน่ว่าไม่มี
คือณตอนนี้เราไม่ได้ข่าวแน่ว่ามีใครที่อยู่ในเรือนจำนั้นอีกที่ออกมาโรงพยาบาลจากสาเหตุเดียวกันกับผู้ตายใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่มีใครออกมาล้างท้องไม่มีใครออกมาเพราะปวดท้องอาเจียนไม่มีใช่ไหม อะ ไม่มีค่ะ
อันนี้ก็ตัดอุบัติเหตุออกน่าจะได้อ่าเพราะว่าถ้าอุบัติเหตุปนเปื้อนเนี่ย
มันก็น่าจะมีหลายท่านที่ที่น่าจะมีลักษณะเดียวกัน ไม่น่าจะใช่คนคนเดียวอยู่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะแล้วก็ จริงมันสองสองอย่างซ้อนกันนะคะ
คือเข้าไปในร่างกายได้อย่างไรและเข้าไปในเรือนจำได้อย่างไร
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสามท่านวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ